เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ

เป็นวินาทีที่ครอบครัวของแม่กุลจากจังหวัดนนทบุรีนะครับ
จะสามารถกู้วิกฤตไปต่อลมหายใจให้กับน้องการ์ตูน
ด้วยการตอบคำถามสี่ข้อนะครับ
คว้าเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดได้หรือไม่
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
คนละข้อละข้อละข้อเท่านั้นเองนะครับ

ขอเชิญพี่กุลมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

พี่กุลครับ คำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่อง
ในห้าเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวของครอบครัวเรา
คิดว่าคนละข้อละข้อไม่น่าจะไกลเกินเอื้อม
ถ้าพร้อมแล้วมาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ

และ ดารานักร้อง

ถ้าอย่างนั้นแม่กุลนะครับ
เลือกตอบข้อแรกคือเรื่อง

เป็นงานบ้านงานเรือนมาตั้งแต่กี่ขวบฮะ

จริงอะตอนแม่อยู่แม่ไม่เคยให้ทำ
แล้วมาจับไม้กวาดเนี่ยตอนกี่ขวบจำได้ไหม
ตอนเรียนหนังสือค่ะ ทำที่โรงเรียน
โรงเรียนนี่คือครูบังคับให้ทำเวรแน่ใช่ไหม
พี่กุลแล้วตอนที่พี่กุลไปสมัครเป็นแม่บ้านเนี่ย

ซักผ้า ถูบ้าน ล้างห้องน้ำ ล้างรถ
กวาดใบไม้ ตัดกิ่งไม้ค่ะ

อีกสิ่งหนึ่งที่เราขาดไม่ได้เลยครัวไทยก็คือเขียง

คือ
สิ่งใดที่ควรนำมาใช้ทาถูขัด บนเขียงไม้
เพื่อขจัดคราบสกปรกที่ฝังอยู่
ตัวเลือกที่หนึ่ง น้ำมะนาว
ตัวเลือกที่สองยาสีฟัน
ตัวเลือกที่สาม หัวหอมใหญ่ผ่า
ครึ่งซีกตัวเลือกที่สี่แป้งข้าวเจ้า
ไม่ค่อยมั่นใจค่ะ เพราะว่าคิดว่าเป็นน้ำมะนาว

ช่วยขจับขจัดคราบได้อะค่ะบนเขียงอะค่ะ

พร้อมแล้วพี่กุลเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ขอให้โชคดีนะครับขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง

แต่ช่วงนี้พี่กุลยังไม่หมดหน้าที่
กุลจะต้องเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เลือกป้าอารีแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ป้าอารี ขึ้นมาตอบคำถามครับ

เรื่องอาหารทำไมถึงเลือกเรื่องอาหารให้ป้าครับ
เพราะป้าขายของ

ขอเชิญป้าอารีมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
คำถามในเรื่องของอาหารนี้เชื่อว่าครอบครัวจะต้องคุ้นเคยเป็นอย่างดีแน่
เพราะว่าคำถามเกี่ยวกับข้อนี้ก็คือเรื่อง

มันหมายความว่ายังไงครับป้า ดีใจเหรอ ก็ยังไม่รู้ว่าตอบได้หรือเปล่า ฝีมือทำขนมจีนของป้าอารี
เนี่ยเด็ดไหมครับ
ค้าติดเยอะ เขาก็ชมว่าอร่อยแล้วก็สะอาด
ขนมจีนของเราเนี่ยเคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่ไหน
ก็เครื่องเยอะต้องเครื่องเยอะแล้วกุ้งอย่างดี
กุ้งแห้งต้องใช้อย่างดีกะทิต้องข้น

ไม่ได้ทำเองซื้อจากโรงงาน

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือสิ่งนี้ครับ
ตัวเลือกใดต่อไปนี้คือแป้งข้าวเจ้า
ตัวเลือกที่หนึ่ง ถ้วยที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองถ้วยที่สอง
ตัวเลือกที่สามถ้วยที่สาม
และตัวเลือกที่สี่ ถ้วยที่สี่ครับ

ตายตายตาย

แป้งทั้งสี่อันเนี่ยมัน มันมี

มันรู้สึกว่ามันมันลักษณะคล้ายๆแป้งมัน

ถ้าพร้อมแล้วป้าลีเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามถ้วยที่สามครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตอนนี้เหลืออีกสามเรื่องนะครับ

เรื่องความรู้รอบตัว
เรื่องดารานักร้อง

ทำไมถึงเลือกจังหวัดนนท์ล่ะครับ
ก็อยู่นนท์น่าจะรู้บ้างอะ
ไม่น่าถามให้ป้าอารีเสียอารมณ์
เอาละครับขอเชิญคุณยุ้ยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เกิดจังหวัดอะไรครับ

ย้ายภูมิลำเนาไปไหนบ้างไหมครับ

จากท่าน้ำนนไปลงตรงสี่ย่านนะคะ
บริเวณท่าน้ำเมืองนนท์เนี่ยนะครับมีอาคารไม้สักเป็นไม้สักนะครับสองชั้นขนาดใหญ่ตั้งโดดเด่นอยู่
ในรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบยุโรปนะครับที่เวลาผ่านมาหลายยุคหลายสมัยแล้วแต่ก็ยังเปลี่ยนไปด้วยเสน่ห์งดงามมากดึงดูดนักท่องเที่ยวนักเดินทางมากๆเลย
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ศาลากลางจังหวัดนนทบุรีหลังเก่า ถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลใด
ตัวเลือกที่หนึ่งรัชกาลที่สี่ ตัวเลือกที่สองรัชกาลที่ห้า ตัวเลือกที่สามรัชกาลที่หก และตัวเลือกที่สี่รัชกาลที่เจ็ด
สารกลางเก่าเนี่ยคือผ่านทุกวันเพราะว่า เราต้องไปขายของที่ตลาดสดตรงศาลากลางเก่าอะค่ะ
ตอบไปก็คือไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่ก็ผ่านสายตานิด
ระหว่างรัชกาลที่สี่กับรัชกาลที่ห้า
ถ้าพร้อมแล้วคุณยุ้ยเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ข้อหนึ่งค่ะ รัชกาลที่สี่
ตัวเลือกที่หนึ่งรัชกาลที่สี่ครับ
ขอให้โชคดีและขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ยังเหลืออีกหนึ่งข้อที่จะต้องลุ้นเงินล้านกับคำถามเรื่องนี้
คุณยุ้ยจะเลือกเรื่องไหนให้ป้าไก่มาตอบครับ

ทำไมถึงเลือกความรู้รอบตัวให้พี่ไก่ครับ
ถ้าเป็นข้อดาราพี่ไก่จะไม่ค่อยได้ดูหนังอะค่ะ
เอาเป็นความรู้รอบตัวดีกว่า
ขอให้โชคดีนะครับขอเชิญป้าไก่มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ไก่ทราบไหมว่าบัตรประจำตัวประชาชนของเราเนี่ย

ว่ากี่ปีบัตรนี้จะหมดอายุเขาก็จะมีระบุเอาไว้เนาะ
แต่นี้ถ้าไปติดต่อเป็นเอกสารราชการเนี่ย

เราก็ต้องไปขอบัตรใหม่หรือต่ออายุบัตร
ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หากบัตรประจำตัวประชาชนหมดอายุ
จะต้องขอมีบัตรใหม่ภายในกี่วัน
ตัวเลือกที่หนึ่ง สิบห้าวัน
ตัวเลือกที่สอง สามสิบวัน
ตัวเลือกที่สาม สี่สิบห้าวัน
ตัวเลือกที่สี่ หกสิบวัน
ไม่แน่ใจว่าข้อสิบห้ากับสามสิบ
ก็คือขอเลือกข้อสองคือสามสิบ

ตัวเลือกที่สอง สามสิบวันครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

มาเป็นกำลังใจลุ้นให้ครอบครัวของแม่กุล
กับเงินทุนหนึ่งล้านบาทในช่วงหน้า
มาฟังเฉลยไปพร้อมกันในเกมต่อชีวิตครับ

เกมต่อชีวิตครับ
สิ่งใดที่ควรนำมาใช้
ทา ถู ขัด

เพื่อขจัดคราบสกปรกที่ฝังอยู่

หลบหลบหลบหลบหลบ